ค่อนข้างที่จะแตกต่างกว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
ปัจจัยหลักตอนนี้ก็คือเรื่องของพายุลูกหนึ่ง
ที่มีการก่อตัวเกิดขึ้นแล้ว

ดอมเรยตอนนี้เคลื่อนตัวอยู่แถวบริเวณทะเลจีนใต้
สถานการณ์พายุลูกนี้ถือว่าเป็นพายุที่
จะเข้ามาช่วยเรื่องของสถานการณ์ฝน
รวมไปถึงลมหนาวในเมืองไทยของเราด้วย

ถ้าหากเราจินตนาการจะคล้ายกับพายุที่มีชื่อว่านกเต็น
พายุลูกนี้เป็นพายุที่ก่อนหน้านี้
มีการพัดเข้ามาในทิศทางเดียวกับพายุดอมเรย
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ลดลง

อากาศหนาวเย็นขึ้นวันถึงสองวันนะครับ

นี่คือภาพรวมสภาพอากาศตอนนี้
ปัจจัยหลักครับที่ส่งผลต่อเมืองไทยของเราก็คือ
มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับพัดมาตามมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
เข้าสู่พายุดอมเรยลูกนี้นะครับมีการดูดหมุนวนอย่างต่อเนื่อง
การที่หมุนวนแบบนี้ทำให้พายุลูกนี้อยู่ในทะเลค่อนข้างนานนะครับ
พายุลูกนี้มีทิศทางเข้าใกล้เส้นสูงสุด
ดังนั้นโอกาสการพัฒนาเป็นพายุที่มีกำลังแรงนั้นก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากนี้พายุลูกดังกล่าวเนี่ยนะครับจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของกัมพูชาในช่วงวันที่ห้านะครับ
และจะสลายตัวไปในที่สุด
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มฝนที่เกิดจากการสลายตัวของพายุลูกนี้
จะถูกพัดตามลมหนาวนะครับเข้าอีสานในช่วงวันที่
หกหลังจากนั้นครับไปต่อในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อไป
ซึ่งกลุ่มฝนในบริเวณทางตอนบนจะตกกระจายตัวเล็กน้อยเท่านั้นเป็นปล่อยบาง
ส่วนนี้ครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจาก
ซึ่งการอ่อนกำลังในครั้งนี้ก็เป็นผลพวงมาจากพายุดอมเรยเช่นเดียวกัน
พายุลูกดังกล่าวนั้นมีกำลังแรงมีการดูดเอาพลังงานของพายุลูกนี้
ให้สลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
หลังจากนี้ฝนใต้ก็จะลดลงไปนะครับเพราะว่าจะถูกพายุดอมเรยดูดไปด้วย
แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มฝนที่ข้ามมาจากฝั่งอ่าวเบงกอ
เคลื่อนที่มาฝั่งอ่าวไทยของเรานะครับทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ทั้งสองฝั่งในตอนนี้ยังมีฝนนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง
แต่ว่าตอนบนมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง
ฝนในบริเวณดังกล่าวภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกถูกพายุดูดเข้าไปจากภาคนี้

คำนวณต่อไปนะครับหลังจากวันลอยกระทงในวันที่สี่
จะสังเกตว่าพายุลูกนี้เริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศลาว
ของประเทศเวียดนามนะครับรวมไปถึงในบริเวณกัมพูชาด้วย
ก็จะหอบเอากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณทะเลเข้ามาเกิดฝนในบริเวณดังกล่าว
แต่พอมาถึงไทยแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มฝนนั้นก็มาเจอกับลมหนาวอากาศเย็นก็ค่อยหายไปนะครับ
ส่วนใหญ่ที่จะเจอกันก็คือลักษณะของกลุ่มฝนที่มีท้องฟ้าอึมครึมฝนปล่อยนะครับ
อากาศก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่บอกแล้วครับภาคอีสานต่อเนื่องภาคกลางแล้วก็ไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวในช่วงในช่วงวันที่ ห้า หก เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องตรวจสอบสถานการณ์หน่อย
เพราะว่า ฝนที่ตกลงมาอาจจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางตามจุดต่างตามภูเขาต่าง
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับอากาศจะเริ่มเย็นลงหมอกจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
รวมไปถึงถนนหนทางก็อาจจะลื่นด้วยนะครับอาจจะเป็นอุปสรรคแล้วก็อันตรายต่อการใช้รถใช้ถนน
นี่คือภาพรวมของพายุดอมเรยนะครับที่คาดการณ์ณปัจจัยเวลานี้นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยต่างก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
แต่ว่าภาพรวมแล้วปีนี้มีการก่อตัวของพายุค่อนข้างเยอะในบริเวณแถวทะเลจีนใต้
ถือว่าเป็นสัญญาณสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่

อากาศที่เราจะได้เจอกันหนาวเย็นกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับ

หนาวยาวนานกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ